ลุ้นรับลูกฟุตบอลโฟเชอร์สองรางวัลรางวัลละหนึ่งลูก
พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบข่าวนี้

ประกาศผลโพสต์ที่โดนใจคณะกรรมการ
ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้